คือมันมาแบบเราไม่สามารถคาดเดาได้ว่ามันจะมาตอนไหนเลย

ก็คือใช้ชีวิตหนักมาตลอดอยู่ดีวันหนึ่ง

ก่อนหน้านี้จะไม่เคยเข้าใจคำว่าคนสติจะแตกเป็นยังไงอะ

เฮ้ยฉันฉันอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วมันเหมือนทุกอย่างมากดอากาศลงที่ฉัน

ต่อให้เขาไม่ได้จะตายอย่างนั้นจริงอะ
แต่อาการที่เขาเป็นอะมันทรมานมากนะ
คือมันเริ่มส่งผลกระทบกับการใช้ชีวิตแล้ว
ทีนี้ก็เลยต้องไปรักษาหมอก็ต้องไปรักษาด้วยหมอเช่นกัน
Sounds Good Podcast เพราะเสียงข้างในต้องใช้หัวใจฟัง สนับสนุนโดย โรงพยาบาลเปาโลรักษาอย่างเข้าถึงดูแลอย่างเข้าใจ
โรงพยาบาลพญาไท ทุ่มเทการรักษาทุกเวลาด้วยหัวใจ
เพราะเสียงข้างในต้องใช้หัวใจฟัง
รายการที่จะชวนใครหลายๆคนมานั่งพูดคุย
เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพจิตแบบสบายๆนะคะ
เชื่อว่าหลายคนเวลาแบบมีอาการตื่นตระหนกตกใจอะไรบางอย่าง
อาจจะเคยใช้คำกับตัวเองหรือกับคนรอบข้างว่า
แบบเป็นประจำแบบรบกวนชีวิตอะจนบางทีก็อาจจะลามปามไปถึงมีอาการอื่นๆ
อย่างเช่นแบบใจสั่นหรือแม้กระทั่งรู้สึกกลัวความตายอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ
วันนี้เราจะชวนคนคนหนึ่งที่คิดว่าทุกๆคนรู้จักเธอเป็นอย่างดี
เพราะว่าเธออยู่ในวงการมานานมากแล้วนะคะ

แล้วก็ทำอะไรหลายอย่างแล้วก็มีพ่วงอาชีพหนึ่ง
ที่เป็นอาชีพที่เราต้องพึ่งพาตลอดเวลา
คืออาชีพแพทย์หรือคุณหมอนั่นเอง
ขอต้อนรับหมอเจี๊ยบลลนาก้องธรณินทร์สวัสดี สวัสดีค่ะ

ตอนนี้นะคะก็ทำหลายอย่างมาก

หลาย คนอาจจะ เอ๊ะ หมอจะเป็นหมออะไร อา

ทุกคนทุกวันเนี้ยเขาคิดว่าเจี๊ยบแค่เป็น
ตลกที่รักษาคนไข้ได้นิดหน่อย

มีเป็นนักแสดง

มีทำคอนเทนต์ค่ะพวก content creator ต่าง อื ม
เราได้ข่าวว่ามีเพิ่งเปิดฟรีคลินิกด้วย
เป็นมูลนิธิตั้งแต่พอจะจบหมอฉุกเฉินใช่ไหมคะ
อย่างที่หลาย ๆ คนทราบมาถ้าเกิดย้อนกลับไปในสมัยก่อนเนี่ย
ก็จะแบบ เอ๊ะทำไมเป็นหมอทำไมประกวดนางสาวไทยคำนี้
มันเป็นคำถามที่แบบถามมาตั้งแต่เจ็ดสิบแปดแล้ว
แล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เจ๊มาอยู่ตรงนี้ก็คือ
พอวันหนึ่งเราได้มีชื่อเสียง
แล้วก็เอ่อความคิดแนวความคิดต่างๆของเราเนี่ย

แล้วก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นใจมากว่า คนที่เขาฟังเราตั้งแต่สิบแปดอะตั้งแต่เจ๊อายุสิบแปด

ใช่ เพราะว่า จะรวบรวมทั้งเออเราอยากจบเป็นหมอก่อน อ่า
แล้วเจ๊ก็เรียนต่ออีกเจ๊ก็เรียนด้านฉุกเฉินอีกสามปี
แล้วก็พอรวบรวมไอเดียต่างๆ ที่เราอยากจะทำแล้วทำให้มันเกิดประโยชน์ที่สุด
ซึ่งในมูลนิธิเนี้ยมันทำหลายอย่าง
แต่เราจะทำยังไงให้มันได้ประโยชน์ ก็คือจะรู้สึกว่า
ในกรุงเทพเนี่ย เวลาเราเจ็บป่วยด้านไหนเนี่ย
เราสามารถเดินไปหาคุณหมอเฉพาะทาง มีเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะ อืม
แต่ว่าพอถ้าเกิดเราได้ออกไปสัมผัสที่ที่ไกลๆเนี่ย
บางทีเนี่ยทั้งจังหวัดอาจจะไม่มีคุณหมอเอ็กซเรย์เลย
อาจจะไม่มีคุณหมอหัวใจเลย หรืออาจจะมีแค่คุณหมอโรคหัวใจแค่คนเดียวทั้งจังหวัดอะ
แล้วทุกคนต้องมา หาคุณหมอท่านนั้นท่านเดียวอย่างเงี้ย ค่ะ
อย่างโรงพยาบาลที่เราโคกันอยู่ก็คือที่อุ้มผาง ค่ะ
คนไข้หลายคนเนี่ยไม่ได้มีสิทธิการรักษาด้วย สุดท้ายเขาก็จะตันอยู่แค่นั้น
ไปหาต่อไม่ได้ หรือบางคนเนี่ยคิวหาคุณหมอโรคหัวใจอย่างเงี้ย หก เดือนกว่าจะได้หา
บางคนเขาก็เลือกที่จะไม่หาเลย บางคนเขาแบบบอกว่าเขาขออยู่ที่บ้านแล้วก็เสียชีวิตไปเลยดีกว่า
เพราะว่าบางทีเราเฮ้ยทำไมอะการเดินทางของเขาเนี่ยบางทีจากจากเอ่ออุ้มผางเนี่ยมาเข้าที่โรงพยาบาลแม่สอดเนี่ยเขารู้สึกว่าเดินทางเหมือนเราไปอเมริกาเลย
อ่า เพราะมัน ต้องหลายต่อบางที ไม่มีรถ ต้องไปรถ สาธารณะ อืมบางคนเขาต้องทิ้งบ้าน ทิ้งนู่น ทิ้งนี่ครอบครัวใครจะดูลูกดูเต้าอะไรอย่างเงี้ย
ให้ทางโรงพยาบาลบอกมาว่าเขามีเคสอะไรที่เขาต้องการคุณหมอด้านไหน
แล้วก็เอาคุณหมอเนี่ยไปรักษา อันนั้นคือหนึ่งในโปรเจกต์

ใช่ใช่เพราะจะรู้สึกว่าการที่เราเป็นหมอเนี่ยบางทีเรารักษาได้ทีละคนทีละคน
แต่การที่เราให้ความรู้เนี่ย คนเขาสามารถออกไปช่วยคนได้อีกมากมาย

เราก็จัดเอ่อคุณหมอสัตวแพทย์เนี่ยเข้าไปตามสถานที่พักพิงต่างๆ ของน้องหมาน้องแมวที่
ที่เขาแบบแค่ค่าอาหารบางทีเขายังไม่มีอะ
เพราะฉะนั้นถ้าเรื่องการเจ็บป่วยก็คือ

ใช่แล้วก็อะพยายามลองจัดทีมหมอเข้าไปตามสถานที่นี้ที่นี้อะไร เงี้ย ค่ะ

คำถามต่อไปคืองานเยอะขนาดเนี้ย อันนี้แค่ part เดียวนะ
Part ของมูลนิธิ ยังไม่นับ part ที่ทำงานเป็นปกติ

ก็ไม่ได้อะไรที่มันจะวุ่นวายขนาดนั้นเพราะจะไม่ได้ทำคนเดียว

เพื่อนมีทีมมีอะไรอย่างงี้ที่ช่วยจะว่า
จะเป็นคนโชคดีที่เจอเพื่อนที่ดี เจอคนรอบตัวที่ดีอะไรเงี้ย
ส่วนใหญ่ในในรูปแบบของมูลนิธิเนี่ย ส่วนใหญ่จะก็จะเป็นประชาสัมพันธ์
เพื่อนๆเจี๊ยบเนี่ยก็จะเป็นมันสมอง
อาจารย์จะเป็นมันสมองเป็นคนลงมือลงแรงอะไรเงี้ย
เราก็ ใช้ใช้ใน skill ที่เรามีแตกต่างกันไปในการทำงาน อ่า ค่ะ
แบ่งเวลาทำงานยังไงอะคะ งานมีหลายรูปแบบขนาดนี้
เพราะอย่างเช่นตอนเด็กๆเนี่ย เอาตอนเนี้ยจะจะจบมาแล้วจะโตแล้วจะมีทางเลือกของเจะมากมาย
แต่ตอนเด็ก ๆ ที่เจี๊ยบต้องเรียนหนังสือ แล้วก็ต้องทำงานด้วยตอนที่เรียนเป็นหมอเนี่ย
ไม่ว่าไงก็ตามเราต้องจบหมอให้ได้ เพื่อที่จะต้องมีตามความฝันนู่นนี่นั่น ค่ะ
ส่วนอย่างอื่นเนี่ยก็คือกำไรในชีวิตที่เข้ามา แล้วก็ทำให้เราได้ประสบการณ์
แล้วก็เหมือนมันมันเป็นสิ่งที่ดีที่เราได้ทำควบคู่กันไปนะ
แต่ว่าเราก็แค่ต้องคนเรามันต้องจัดลำดับความสำคัญให้ถูกต้อง
แล้วมันก็เป็นสิ่งที่เจี๊ยบเชี่ยวชาญมากเพราะว่าเจี๊ยบก็มาเรียนเป็นหมอฉุกเฉิน
หมอฉุกเฉินเนี่ย คนอาจจะฟังดูแล้ว เอ๊ะ คืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือจริง ๆ แล้วเนี่ย เราจะเป็นคุณหมอที่ทำงานอยู่ในห้องฉุกเฉิน
แต่บทบาทของหมอฉุกเฉินไม่ได้อยู่แค่นั้น
จริงเวลาเกิดภัยพิบัติหรืออะไรก็ตาม
หมอฉุกเฉินสามารถออกไปที่ที่ที่เกิดเหตุได้ที่ scene ที่เกิดขึ้นนั้น
การที่เราเลือกคนไข้หรือคัดกรองคนไข้ก็จะแตกต่างจากในในโรงพยาบาล
เพราะในโรงพยาบาลเนี่ยเราจะรักษาคนที่เจ็บหนักที่สุดใช่ไหม
แต่ตรงนั้นเราจะต้องเลือกคนที่มีโอกาสรอดได้มากที่สุด

ใช่ใช่ใช่เพราะเพราะบางคนเนี่ยถ้าเกิดมันจะต้อง
คือเราบริหารทรัพยากรที่เรามีอยู่ในสภาพที่มันจำกัดได้
ถ้าสมมุติอย่างเงี้ยเออในในที่ที่เกิดเหตุสมมติเกิดเหตุระเบิดขึ้นที่หนึ่ง
แล้วหมอฉุกเฉินเข้าไปเนี่ย เราถูกสอนมาแล้วว่า
เฮ้ยเราจะต้องทำตัวเองให้ปลอดภัยทำทีมให้ปลอดภัยนะ
เพราะว่าถ้าเกิดเราอุ๊ยเป็นหมอที่เสียสละมาก
ฉันจะเข้าไปฝ่าระเบิด ตุ้มตายขึ้นมาเอง ค่ะ อ่า อ่า

ก็ไม่มีใครช่วยเราไม่สามารถช่วยใครได้เลย
เนาะอันเนี้ยตอนที่เรียนเขามีอย่างนี้เลยนะแบบมีแบบเอาประทัดไปจุดตุ้ม
ถ้าเกิดใครยังดื้อดันจะแบบวิ่งเข้าไปรักษาคนไข้คือตกเลยอะไรอย่างเงี้ย อืมเวลาไป อ๋อ ก็ คือ
เข้าค่ายอย่างเงี้ยเขามี ให้เล่น คือ ตั้งแต่เรียนเนี่ยเราก็จะได้รับการ เขาเรียกอะไรนะ
ใช่ แต่อยู่ที่โรงพยาบาลอย่างเงี้ยเราก็จะต้องรักษาคนที่เจ็บป่วยหนักที่สุดก่อน

แต่ถ้าเกิดสมมติไปที่ scene อย่างเงี้ยเราอาจจะต้องมีแทงดำ

เออแทงดำก็คืออะปล่อย แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเอออ๋ อ
อันนั้นก็คือเป็น ข้อ ข้อดี ของหมอฉุกเฉินซึ่งอ่า วิธีการ
จะก็เลยได้ประยุกต์ในชีวิตเจี๊ยบก็คือการจัดลำดับความสำคัญว่า ตอนนี้มันคืออะไรที่สำคัญที่สุดในชีวิตเรา
เหมือนอย่างที่จะบอกว่าตอนเด็กๆเนี่ย ของเจ๊ก็คือการเรียนสำคัญที่สุดเพื่อที่เราจะจบเป็นหมอได้
แต่ตอนเนี้ยพอจะได้ทำหลาย ๆ อย่างแล้วจบมาเป็นหมอ มีมูลนิธิได้ทำงานนู่นนี่นั่นมีบ้านมีอะไรแล้ว แล้วก็ผ่านหลาย ๆ อย่างมาในชีวิตเนี่ย จะรู้สึกว่า
ตอนนี้ priority สำคัญของเจี๊ยบก็คือเวลากับคนที่เจี๊ยบรักครอบครัวของเจี๊ยบเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย วันหนึ่งเราก็ต้องจากกัน อืม ตอนนี้เจี๊ยบเลยให้ให้เวลากับตัวเองและครอบครัวมากที่สุด มันคือถึงเวลาที่เจี๊ยบจะเริ่มใช้ชีวิตของเจี๊ยบแล้ว อืม
ไม่ได้แบบสุดโต่งเหมือนตอนเด็กเท่าไหร่แล้ว ที่จะแบบโหตอนเด็กนี่ใช้ชีวิตหนักมากนะ
เจี๊ยบอะตอนที่เจี๊ยบเรียนเนี่ยเคยบอกหลาย ๆ หลาย ๆ เวลาให้สัมภาษณ์แล้วช่วงชีวิตที่หนักที่สุดของเจี๊ยบก็คือตอนที่เจี๊ยบเรียนต่อแล้วก็ถ่ายละครไปด้วยเนี่ยแหละ
คือจะเรียนเป็นหมอฉุกเฉินใช่ไหม มันก็ต้องอยู่เวรเป็นกะ แบบเช้าบ่ายดึก เช้าคือแปดโมงถึงสี่ เจ็ดโมงนั้นเจ็ดโมงถึงสี่โมงเย็น สี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืน เที่ยงคืนถึงแปดโมงเช้า ค่ะ
นี่คือกะที่ต้องอยู่ ใช่ใช่ใช่ใช่ใช่กะที่ต้องอยู่ ตอนตอนที่ตอนที่เรียนใช่ต่อกันเลยเอ้ยเที่ยงคืนถึงเจ็ดโมงเช้านู่นนี่นั่นเงี้ยก็ต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ว่าวันนี้เราอยู่เวรอะไร ต่อต่อกัน เลยป่ะ
แล้วมีช่วงหนึ่งที่เจี๊ยบต้องถ่ายซีรีส์ อย่างเงี้ย เจี๊ยบก็จำได้เลยว่าเจี๊ยบอยู่เวรดึกเที่ยงคืน ใช่ไหม เจี๊ยบก็ลงมาแบบ เจ็ดแปด โมงเช้า พอเสร็จแล้วก็ไปถ่ายซีรีส์ต่อเลย ก็ไปถ่ายจนถึง สี่ ทุ่ม อะไรเงี้ย แล้วก็กลับมาอยู่เวรใหม่เที่ยงคืนถึง แปด โมง เช้าอยู่อย่างเงี้ย สาม วันโอ้โฮ
ตอนนั้นเรารู้สึกว่าเอ้ยฉันทำได้ฉันแข็งแรงฉันนู่นนี่นั่นมากเออแล้วก็แบบใช้ชีวิตอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนก็ล้อแบบว่าเนี่ยแกไปสมัครเป็นทหารหญิงแห่งนอร์เวย์ได้เลยนะเขาบอกว่าจะต้องอดนอนได้สี่สิบ แปดชั่วโมงหรืออะไรของมันมันเคยบอกเจอเจก็แบบ ถึก
เออจริงว่ะนู่นนี่นั่น แต่พอวันหนึ่งสิ่งเนี้ยแหละ ที่เราไม่เคยคิดมาก่อนว่าเราจะเป็น เพราะบางทีเราจะรู้สึกว่า ฉันแข็งแรงไม่เป็นนี่ ยังไม่เห็นเป็นอะไรเลย เป็นไข้ไข้อะไรก็ไม่ได้เป็น แต่วันหนึ่งอะเจี๊ยบเจ็บป่วยเป็น ค่ะ
มันเป็นโรค basic ที่เวลาเข้าเอ่อเรียนวอร์ดจิตเวชอะไรเงี้ย
เราก็จะรู้จักว่าเออมีโรค panic นะ มีโรค depression มีโรคอะไรอย่างเงี้ย
คือโรคซึมเศร้านู่นนี่นั่นเราก็จะรู้จักโรคพวกเนี้ย
คือเป็นโรค basic ที่เรารู้มา
เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากแล้วก็เป็นโลกหนึ่งที่เรารับรู้เข้ามาในการเรียน
แล้วยิ่งพอเราเข้ามาทำงานในห้องฉุกเฉินใช่ไหมคะ
เราก็จะเจอเคสนี้ เยอะมาก เพราะคนส่วนใหญ่ที่เป็นเนี่ย อืม
จะรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในภาวะฉุกเฉิน

แม้ว่าเราไม่ได้เป็นจิตแพทย์ แต่เราก็จะได้เจอ
คนที่เป็น panic เนี่ยจะมาเจอคุณหมอห้องฉุกเฉินก่อนเป็นอันดับแรก
เขาต้องมาเจอหมอฉุกเฉินกันส่วนใหญ่เป็นอันดับแรกด้วย
เพราะคนส่วนใหญ่จะไม่รู้ด้วยว่า ฉันเป็น panic อืม
คนส่วนใหญ่เนี่ยจะคิดว่าตัวเองเป็นโรคอะไรบางอย่างที่ฉันกำลังจะตายหรือเปล่า
เพราะอาการเนี่ยที่ที่ที่บอกเลยนะคะ ส่วนใหญ่ที่จะเจออย่างเช่น
หัวใจเต้นเร็วแรงใจสั่น
บางคนก็มีอาการหน้ามืดวิงเวียนมึนตื้อ ปั่นป่วนในท้องเหมือนจะอ้วกจะอะไรก็ไม่รู้ ค่ะค่ะ
แบบชาหรือว่ารู้สึกแบบซ่าไปทั้งตัว
เคยเหมือนอารมณ์แบบเคยได้รับข่าวร้ายไหม?

คือ ตอนเนี้ย พี่อะเข้าใจเพราะว่าเดือนสองเดือนที่แล้วเนี่ย พี่พี่มิ้นเคยเป็นไหม
คุณแม่พี่อยู่ดีๆก็เป็นอาการเหล่านี้
แล้วพี่ก็บอกเขาว่าเขาอาจจะเป็นกรดไหลย้อน

อันนี้ไม่ได้นะ รักษากรดไหลย้อนมา สองสาม เดือน ไม่หายสักทีเขาก็ยัง
แม่เครียด แม่จะ แม่เป็นอะไร แม่ใจสั่น อา
จริงๆเนี่ยดีใจที่จะได้คุยหัวข้อเนี้ย

เป็นคนที่รู้จักโรคนี้ด้วย แล้วก็ยังเคยเป็นเองด้วยจะใช่ แล้วก็เป็น
จะได้รู้ว่าพี่ต้องจัดการกับคุณแม่พี่ยังไงต่อไป ใช่
ทีนี้เรารู้เราเรารู้จักโรคนี้มาอยู่แล้ว แล้วเราก็ อ่า
ตอนเรียนทำงานหนักนู่นนี่นั่น แล้วก็บอกว่าเริ่มมาเป็นตอนที่
ตอนเรียนนั่นแหละ รู้ รู้ตัวได้ไงอะ เริ่มแน่ใจได้ไงว่า เราเป็น ใช่ก็คือคืออย่างที่ จะบอกอะก็ ก็อย่างที่บอกไง
เจอคนไข้มาเยอะ แล้วเวลาที่เจอคนไข้เนี่ย ด้วยความที่เราเป็นหมอฉุกเฉินเนาะ อะ
เวลาที่เราเจอคนไข้เนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าโรคพวกนี้มันไม่ตายหรอก
ก็คือยังไงคุณไม่ตายอยู่แล้ว เพราะคุณไม่ได้เป็นโรคที่แบบ
เป็นโรคหัวคือคนส่วนใหญ่จะคิดว่าฉันเป็นโรคหัวใจหรือเปล่า
นึกออกไหมเพราะมันใจสั่นแน่นหน้าอกบางทีวิงเวียนนู่นนี่นั่น
เหมือน เหมือนจะเป็นลม แล้วเหมือนควบคุมตัวเองไม่ได้ อะไรเงี้ย อืม
เขาจะคิดว่าเขาเป็นโรคที่จะทำให้เขาถึงตายหรือเปล่า
แต่พอเราทำการตรวจทุกอย่างแล้วเนี่ยผลการตรวจมันมักจะปกติ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในห้องฉุกเฉินบางทีเราเจอเคสที่เขาเป็นโรคหัวใจจริง
กำลังจะตายแล้วจะตายจริงอะไรอย่างนี้

เหมือนเหมือนความเร่งด่วนของเราอะเรา
เราไม่ได้ไม่ได้ให้ความเร่งด่วนของมัน เพราะเรารู้สึกว่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนอนสักพักทำจิตใจเนี่ย
เดี๋ยวฉีดยาให้แบบสงบสติอารมณ์เดี๋ยวก็จะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เราก็จะไปสนใจกับเคสที่เขาจะตายจริงๆ

แล้วที่พี่มิ้นถามว่าอ้าวเรารู้ได้ยังไงเป็น

เจี๊ยบเลยรู้ว่าเฮ้ยอาการมันเป็นยังไงนะ
แล้วก็อาการที่มันเป็นโรคที่จะทำให้ถึงตายจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไง
เราแยกตัวเองได้อยู่แล้วอะ

เป็นอย่าง งี้รู้เลย อะตอนนั้นอาการมีอะไรบ้างคะ?

ถ่าย ซี รีส์นู่นนี่ นั่นทำวิจัยอดหลับอดนอนแล้วยังห่วงเที่ยวอีก ถ่ายซี รีส์ เข้าเวร

ไปเลยคือแบบอะพอมีวันว่างปุ๊บมีวันออฟที่ อยู่ไม่ได้อยู่เวรเงี้ย ค่ะ

เลยคือแบบกะว่าเนี่ยลงเวรมาปุ๊บแล้วเดี๋ยวไปนอนในเครื่องบินเอา

แล้วจำได้เลยว่าพอเรา ตอนนั้นน่ะก็คืออยู่ทั้งเวรแบบเวรดึกไม่ได้นอนนู่นนี่นั่น แล้วขึ้นเครื่องบิน แล้วก็ไปนอนในเครื่องบินน่ะ
แต่พอตอนที่ตื่นมาอยู่ดีๆ มันตื่นเหมือน คนที่โดนกระชากอกขึ้นมาเคยเป็นไหมมันเหมือน สะดุ้งขึ้นมา
เฮือกขึ้นมาแบบกลางเครื่องบินอะแล้วอยู่ดีเราควบคุมตัวเองไม่ได้เรารู้สึกแบบอึดอัดอะเหมือนเหมือนสภาพแวดล้อมตรงเนี้ยอึดอัด
ฉันหายใจไม่ออกแบบอึดอัดไปหมดแล้วแบบหายใจไม่ออกแล้วก็ใจเต้นรัวเหงื่อแตกใจสั่นแล้วก็แบบหัวหวิวไปหมดเลย
ไม่นึกเลยว่ากำลังเป็นโรคหัวใจไม่ไม่เลยเลย ไม่เพราะเรารู้อยู่แล้วว่า เราไม่ได้มีความเสี่ยง แล้วก็อาการเจ็บแน่นหน้าอกมันไม่ได้เจ็บแน่นหน้าอกแบบ
แบบคนที่เขาจะเป็นโรค หัวใจอะไรเงี้ย แปลว่าแบบมันไม่ค่อย มันไม่ได้ค่อย ๆ ทยอยมาเหรอ มันอยู่ดีๆ ก็ เกิด มา ตู้มที่เครื่องบิน นั้นเลยมันมันมาตุ้ม เลย ใช่ มัน ไม่มี
รู้ว่าแบบเฮ้ยถ้าเรายังวิตกกังวลอย่างนี้ต่อไปมาก ๆ แล้วก็แบบยิ่งยิ่งเครียดมากนู่นนี่นั่น
เดี๋ยวเราจะเป็น hyperven

หายใจเร็วแบบ แบบเหมือนเหมือนเห็นในหนังว่าที่หายใจเร็วแล้วมือจีบอะ อ๋อ
สักพักหนึ่ง เราก็จะรู้แล้วว่าถ้าฉันยังควบคุมสติไม่ได้ อ่า
ฉันหายใจเร็วใจฉันเต้นแรงขนาดนี้เดี๋ยวฉันสักพักฉันจะต้องเป็น hypervent แล้วมือจีบ
เดี๋ยวลงไปดิ้นพลาดพลาดที่พื้นเนี่ย จะอายเขา
ก็คือรู้หมดว่าขั้นต่อไปมันจะเกิดอะไรขึ้นได้นึกออกไหม

ยังไม่ได้บอกเขาจอยก็แบบลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาจากไอจาก ที่นั่งในเครื่องบินนั้น ที่นั่ง
แล้วด้วยความที่มันที่นั่งเล็กคนเยอะเครื่องบินตอนนั้นเขาปิดไฟมืดหมด
แล้วก็พอจะเดินเข้าไปสงบสติในห้องน้ำห้องน้ำในเครื่องบินดันแคบ แคบ
เข้าไปแคบแล้วเหมือนจะหายใจไม่ออก แล้วสายการบินที่ขึ้นไปนั้น
แต่รู้สึกว่าอยู่ ในห้องน้ำ ไม่ ไหวแล้ว เข้าไม่ได้เปิดมา ปุ๊บไฟสีฟ้าขนาดนั้น เข้าไปมืดๆสลัวสลัว
คือเป็นครั้งแรกที่เข้าใจคำว่าคนสติจะแตกอะ ก่อนหน้านี้จะไม่เคยเข้าใจคำว่าคนสติจะแตกเป็นยังไงอะ
มันเข้าใจเลยว่าแบบเหมือนมันอยู่ตรงนี้ไม่ได้อะ
แบบบรรยากาศที่สมมตินั่งอยู่สมมตินั่งอยู่เงี้ย

เฮ้ยฉันฉันอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วมันเหมือนทุกอย่างมากดอากาศลงที่ฉันแบบ
เหมือนคนที่จะเป็นบ้าแล้วควบคุมตัวเองไม่ได้

แล้วมันคือเป็นอะไรที่แย่มากเพราะว่าลองคิดดูดิ
ขนาดจะเป็นหมอ เจี๊ยบรู้ตัวว่าฉันไม่ตาย

แต่ควบคุมใจที่มันสั่นดึกไม่ได้
ควบคุมเหงื่อที่ออกใจที่เต้นรัวเร็วแรง

เออ จนกระทั่งแบบพอเราให้เวลามันสักพัก
จะเดินสงบสติอารมณ์เดินไปเดินมา ก็คือ เดินไปเดินมาในเครื่องบินนี่แหละ

ไงตอนนั้น เออ สักพักมันก็สงบลง

พอสงบลงทีเนี้ยก็เริ่มหวาดระแวงแล้ว
ว่าแบบ เฮ้ย อีกตั้งสามสี่ ชั่วโมงเนี่ย เครื่องมันกว่าจะถึงอะฉันต้องกลับมานั่งอึดอัดอย่างนี้เหมือนเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ยมันจะมาอีกไหม มันจะมาอีกเมื่อไหร่
แต่สรุปก็คืออะไม่มาแล้ว เราก็สบายใจคิดว่าเออครั้งนั้นก็คงบังเอิญมั้งหรืออะไรเงี้ยก็
แบบไม่ได้คิดอะไรมากก็ไปเที่ยวเล่นธรรมดา จนขากลับมาก็ไม่เป็น
จนกระทั่งกลับมาอยู่เวรใหม่ แสดงว่านั่นหลายวันแล้วก็ไม่เป็น
ไม่เป็นก็ไม่เป็นไม่หายไปเลยแล้วอยู่ดีพอกลับมาอยู่เวรใหม่จำได้เลยอยู่เวรดึก
แล้วก็เวลาเวรดึกเราจะลงมานอนตอนเช้าอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ก็จำได้จะนอนตอนเช้าไปเนี่ย
แล้วอยู่ดีตื่นเหมือนในเครื่องบินอีกแล้ว กระชากมาอีกแล้วช่วงบ่ายๆอยู่ดี กระชาก
แบบโดนกระชากขึ้นมา แล้วห้องที่เปิดแอร์อย่างเงี้ย อยู่ดีรู้สึกว่าจะอยู่ในคอนโดนี้ไม่ได้แล้ว
แบบรู้สึกใจเต้นสั่นหัวหวิวแบบร้องไห้ออกมาเลยอะคือเหมือนคนที่เป็นสติแตกอะ
ไม่ได้กลัวตายด้วยนะแต่ ร้องไห้แบบเหมือนคนจะเป็นบ้า ร้องไห้ด้วย
เขาเลยเหมือนแบบรู้ว่าไม่ตายแต่ว่าความรู้สึกตรงนั้นมันรู้สึกทรมาน
แล้วก็แบบรู้สึกใจสั่นเหมือนเหมือนคนที่เหมือนอารมณ์พี่ได้รับข่าวร้ายอะไรบางอย่าง
แล้วมันบีบคั้นเหมือนเหมือนมีคนมาบอกว่าพี่หมาที่พี่รักตายอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแบบใจมันรัวมันใจสั่นเหมือนโลกจะแตกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็รู้สึกว่าที่ที่อยู่ตรงนี้มันอึดอัดไปหมดแล้วฉันอยู่ไม่ได้
จะต้องเดินออกไปนอกห้องคอนโดเดินลงไปข้างล่างอะไรอย่างเงี้ย
นั่นก็คือรู้อีกแล้วว่าเนี่ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
ใช่ จนกระทั่งเฮ้ยมันเริ่มมันเริ่มกลับมาอีกแล้วอะ อืม
แล้วก็สุดท้ายมีอยู่วันหนึ่งอยู่ดีก็ตื่นมาตีสี่ร้องไห้

ทีนี้มันมันมันระยะเวลาที่เป็นมันเริ่ม
มันเริ่ม ถี่ขึ้น เริ่มมาโดยที่เฮ้ยเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไม่มาเดี๋ยวก็มา ถี่ขึ้น
คือแบบไม่สามารถบอกล่วงหน้าได้เลย
แล้วในระยะเวลาที่เราไม่ไม่โดน attack อะ

เพราะเราจะเริ่มกลัวกับอาการที่มันเกิดขึ้นแล้วไง เพราะมันทรมานอะ

แต่มันเป็นสิ่งที่ดีนะ ที่ทำให้เจ๊ยบอะ
ก็ทำให้พอเราเป็นเองอะเราเลยเข้าใจคนไข้ที่ว่า
เฮ้ยต่อให้เขาไม่ได้จะตายอย่างนั้นจริงๆอะแต่อาการที่เขาเป็นอะ

ขนาดเราเป็นหมอเรายังวิตกกังวลขนาดนี้
ยังเป็นบ้าได้ขนาดนี้ แล้วคนที่เขาไม่รู้ว่าเขาเป็น panic อะ

ของหมอคือสอบที่มันจะต้องเหมือนแสดงอะ

ให้ฐานละแปดแปดนาทีเราต้องเดินวนอะ
มันก็เพิ่มความตื่นตระหนกเข้าไปอีกนึกออกไหม
แล้วเพื่อนๆที่รู้ตอนนั้นจะเป็นอาจารย์อาจารย์หัวหน้าภาคที่รู้จะเป็นโรคตอนนั้นทุกคนก็คือรุ้นไปกับเจี๊ยบหมดว่า
แกจะสอบได้ไหม ไม่ใช่ว่าแกมาเป็น panic ตอนที่สอบอย่างนั้นน่ะ เพราะมันไม่ได้สอบแบบนั่งทำอย่างเงี้ย
มันสอบแบบเดินเป็นฐานเป็นฐานเป็นฐาน แล้วก็มันเพิ่มความตื่นเต้นมันเพิ่มความเร้าอะ ค่ะ
ทุกคนก็กลัวว่าแกจะไปดิ้นแดดิ้นกลางแบบอาจารย์คุมสอบหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แต่สุดท้าย เออ เจก็ผ่านมันมาได้อันนั้น
ก็คือไม่ได้มา Attack ไม่ได้มา ไม่ได้attack ตอนนั้นแต่พอเรียนจบแล้วเนี่ยจะมีความฝันว่าพอจะเรียนจบเนี่ย
อยากให้เวลากับคุณพ่อคุณแม่อยากไปเที่ยวเมืองนอกกับพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าตั้งแต่จะอายุสิบหกมาไม่ได้ไปแทบจะไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันเลยอย่างเงี้ย
เพราะว่าเรียนหนักทำงานนู่นนี่นั่น แต่พอเสร็จไอเนี่ยมันมาเป็นตัวปัญหาอีกแล้ว มันทำให้เจะเครื่องเครื่องเครื่องบินไม่ได้ ค่ะ
เดี๋ยวนะ สาเหตุมันเกิดจากเพราะครั้งแรกที่เราเจอมันอยู่บน เครื่องบินใช่มัน
อยู่บนเครื่องบินด้วย แล้วเราจะรู้สึกว่าถ้าเราขึ้นไปบนเครื่องบินเนี่ย
ยิ่งพอเราลงมาจากเครื่องบินแล้ว ถึงแม้ว่าขากลับเราจะไม่เป็นละแต่อาการมันเริ่มถี่ขึ้น
เราเริ่มรู้สึกกลัวแล้วอะกลัวว่ามันจะมาเมื่อไหร่เหมือนคนที่เป็น panic เนี่ย
พอเป็นแล้วจะเริ่มกลัวว่าฉันจะเป็นอีกหรือเปล่านึกออกไหมพอทีเนี้ยเรารู้ว่า
ถ้าเกิดขึ้นขึ้นเครื่องบินไปมันเป็นสถานที่ที่ฉันไม่อยากเกิด คือถ้าเป็นที่บ้านแล้วเกิดเนี่ย
เราจะไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ เพราะว่าก็เป็นบ้าได้นี่หว่า
ฉันอยากจะดิ้นตรงนี้ตรงนี้หรืออยากจะออกไปสูดอากาศได้ แต่ถ้าเป็นบนเครื่องบินอะพี่ ค่ะ
แล้วคนแบบเป็นร้อยอยู่บนนั้นน่ะ สถานที่มันก็ไม่ได้โล่งให้เรามาสูด อากาศทำจิตใจอะไรเงี้ย เออ
มันก็เลยเป็นสถานที่ที่จะกลัวมากในการขึ้นเครื่องบินเออทำให้เจ๊ยบเนี่ย แทบจะไม่ไปไหนอีกเลยใน
คือกลายเป็นโรคกลัวเครื่องบินไปเลย
ใช่กลายเป็นกลัวการขึ้นเครื่องบินหรือการนั่งที่ไหนไกลๆหรือว่าบางทีเนี่ยนอนหลับฝันว่าต้องนั่งรถระยะเวลาแบบเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมง
ฝันว่าเป็น panic ในฝันไปอีกอะไรอย่างเงี้ย

อ แบบทรมานมากช่วงนั้น แล้วก็คือมันเริ่มส่งผลกระทบกับการใช้ชีวิตแล้ว
ทีนี้ก็เลยต้องไปรักษาหมอก็ต้องไปรักษาด้วยหมอ เช่นกัน ด้วยหม

แล้วเราได้มาคิดวิเคราะห์ไหมว่า
ตั้งแต่ต้นเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่
ส่วนสาเหตุเนี่ยเอาจริงๆช่วงแรกเป็นหมอยังไม่รู้สาเหตุตัวเองเลย
ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ถ้าเกิดใครมีครอบครัวที่มีโรคนี้อยู่แล้ว ก็มีแนวโน้มที่จะเป็นได้มากขึ้น
หรือบางคนอาจจะไม่มีสาเหตุ ก็ได้ เหมือนเป็นพันธุกรรม
เงี้ยเหรอคะ ใช่บางคนก็มีพันธุกรรมนะมีความเสี่ยงที่จะเป็นมากกว่าคนทั่ว
ไป หรือบางคนก็อาจจะไม่ได้มีสาเหตุ หรือบางทีเนี่ยก็เกิดจากการใช้ชีวิต หรือว่าฮอร์โมนผิดปกติต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้เคมีในสมองเรามันผิดแปลกไป หรือการใช้ชีวิตที่เร่งรีบมาก เกิดความเครียดมาก
พักผ่อนน้อยไม่ได้ออกกำลังกายเนี่ย มันก็ส่งผลได้
แต่ตอนนั้นน่ะ เราก็ยังไม่รู้ไง เพราะฉันก็รู้สึกว่า ฉันทำงานได้นี่
ฉันแบบว่ามีแรงไปทำงานไม่ได้รู้สึกเจ็บป่วยทางด้านแบบเป็นไข้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ก็เลยไม่ได้นึกถึงตรงนี้ แต่พอจะได้เจอกับคุณหมอ ที่เชี่ยวชาญด้านนี้โดยเฉพาะนะ
ก็ไปไปพบกับคุณหมอจิตแพทย์เลย แล้วก็เขาก็เริ่ม ไล่เลียงว่าอาการเกิดตอนไหนนู่นนี่นั่น
แล้วพอเราได้นั่งคุยได้วิเคราะห์กันออกมา สรุปว่าจะเกิดจากการที่เจี๊ยบอดนอน
นอนไม่พอ นอนไม่พอแล้วสุดท้ายมันชัดมาก
ทุกครั้งที่จะต้องไปอยู่เวรดึก หรือว่าทำงานหนักไม่ได้นอนเนี่ย
เอาละจะเริ่มมีอาการแล้วใจจะเริ่มมาแล้วสั่นๆวิววิวคืนนั้นจะเริ่มแบบวิตกกังวล
เริ่มแบบใจเต้นรัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะตื่นขึ้นมาเหมือนโดนกระชาก
เพราะว่าพอกลับมาไล่เรียงดูอะดูสิทุกครั้งที่เจี๊ยบขึ้นไปบนเครื่องบินเจี๊ยบอดนอน

ใช่ นั่นแหละอดนอนแล้วก็นอนไม่ดีแล้วโดนตื่นขึ้นมา
หลังจากนั้นที่พอไปเที่ยวมัน ขากลับมันเลยไม่เป็นไง เพราะเหมือนเราพักผ่อน
ได้ไปนอน หลับ เออได้นอนหลับพักผ่อนดี แต่พอกลับไปอยู่เวรมัน attack ทุกครั้งที่จะอยู่เวรเลยจะไม่ได้นอน
นั่นแหละ จากการที่เราเชื่อมั่นมาตลอดว่าเฮ้ยฉันไม่ได้แล้วตัวเราอะรู้สึกด้วยนะว่าเราไม่ได้ทำงานหนัก
เพราะว่าเราไม่รู้ตัวไง เรารู้สึกว่าก็ฉันทำได้
แต่จริงๆเนี่ยบางทีมันไม่ได้มาในรูปแบบว่าฉันต้องเป็นไข้ต้องไปนอนโรงพยาบาลแบบผอมแห้งอะไรเงี้ย
ดงว่ามันต้องแล้วแต่แบบเป็นเฉพาะคนเลยเพราะว่า
แม่ก็ไม่ได้มีอะไรแม่ไม่ได้เครียดอะไรนะลูก
ก็เป็นแม่บ้านตอนนี้ก็เกษียณแล้วใช้ชีวิตทั่วไป
ตื่นเช้าออกกำลังกายทำนู่นทำนี่อยู่ดีๆก็เป็นขึ้นมา

นะคะบางคนก็เกิดจากบางคนเป็นโรคซึมเศร้าก็เป็นได้
คือมันมีหลายจากหลายสาเหตุหรือบางคนเนี่ยก็อาจจะเป็นอย่างเช่น
ที่จะบอกว่าฮอร์โมนผิดปกติ หรือว่าการใช้ชีวิตที่ ที่แบบเร่งรีบเกินไป
แล้วของเจี๊ยบอะพอคิดไปจะใช้ชีวิตที่เร่งรีบมากอะอยู่ในห้องฉุกเฉินมัน
บางทีเรา เราไม่รู้ตัวหรอกว่าเราเร่งรีบเพราะเราทำจนมันเคยชินแล้ว
แต่มัน มันเหมือนสะสื มอยู่ข้าง ในอะอารมณ์เหมือนคนรับรับสารพิษอะไรเข้ามา อ ม
ค่อย ๆ ซึมซับทีละนิด แล้วมันไม่ได้ ส่งผลให้เราเห็นน่ะ อืม
แล้วมันมาในรูปแบบอีกแบบหนึ่งที่เราไม่คาดถึง
แล้วคิดดูดิคนเป็นหมอที่แบบรู้อยู่แล้วแต่สุดท้ายแล้วทำอะไรไม่ได้อะ
แล้วก็ต่อให้กินยานะ ดีขึ้น แต่ถ้าเราไม่จัดการกับตัวกระตุ้น
แล้วแหละจบเลย
ระยะเวลาที่ที่หมอเจี๊ยบแบบทิ้งอะในช่วงที่ตั้งแต่ครั้งแรกที่บนเครื่องบินเนี่ย
จนกว่าจะไปพบจิตแพทย์เนี่ย นานไหมคะ?
คือช่วงแรก ๆ ที่เป็นอะ เพราะว่ามันมันเป็นหนักเหมือนกัน
ก็คืออาจารย์อาจารย์ที่เป็นคุมเราอยู่ตอนที่เราเรียนเป็นหมอฉุกเฉินอย่างเงี้ย
เขาก็เหมือนคุยกับ เอ่อ เหมือนด้วยความที่เป็นหมอคุยกันเอง
แล้วก็อาการเป็นอย่างนี้เดี๋ยวไปซื้อยา
ซื้อยาเบิกยา กันเอง อารมณ์แบบเดี๋ยวเบิกยานู่นนี่นั่นมาเอาเบิกยา อ่า
แต่ว่าไม่ได้ไปคุยหากับคุณหมอจิตแพทย์ไง
เหมือนกับโทรปรึกษากันเฉยๆอาจารย์โทรปรึกษาให้ว่าลูกศิษย์ฉันเป็นอย่างนี้นะ
มันต้องใช้ยาในการรักษาด้วย เพราะบางทีมันมีเอ่อสารสื่อประสาทในสมองที่มันผิดเพี้ยน
อ๋อ ที่เขาบอกว่ากินยาให้ปรับสารเคมีในส ใช่
หมอ ค่ะ ใช่ ใช่นั่นแหละ นั่นก็คือส่วนสำคัญอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งก็คือการรักษาทางด้านจิตใจของเราด้วยเหมือนกัน
ก็คือการทำบำบัด เขาก็จะมาเหมือนมาหาต้นตอนู่นนี่นั่น แล้วเขาก็จะสอนการหายใจเพื่อจัดการกับอาการที่มันเกิดขึ้น
ถ้าเกิดอาการขึ้นนะ ก็มีสติ แล้วก็หายใจ วิธีหายใจเนี่ยก็คือหายใจให้ท้องป่อง
อ่า ก็เหมือน เหมือนหายใจธรรมดาทำสมาใช่เหมือนทำสมาธิ ใช่
ก็คือแต่เวลาที่เราหายใจส่วนใหญ่ธรรมดาเราจะไม่ได้หายใจให้ท้องป่องแล้วก็จะไม่ได้ไปโฟกัสกับการหายใจไง
เราก็จะหายใจบางทีเราไม่รู้สึกด้วยซ้ำว่าเราหายใจ
หายใจให้ซี่โครงขยาย ออก เออเนี่ยให้ท้องป่อง

มันก็ทำให้มันเหมือนมันเปลี่ยนความโฟกัสเราด้วยนะ ในในความรู้สึกเจี๊ยบอะ
ฉันเป็นบ้าฉันใจเต้นเย่แล้วเหงื่อออกจะทำยังไงดี
จะเป็นลมแต่พออย่างเงี้ยเราก็แบบ อะมาอยู่ที่ลมหาย
เราได้ย้ายจากการโฟกัสที่ความคิดอะไรเต็มไปหมดเลยมาอยู่ที่ลมหายใจ ใช่ใช่

ใช่รับรับมือสถานการณ์ แล้วก็ทีนี้ก็เข้าการนั่งสมาธิการมีสติจะว่าช่วยได้เยอะเลย
การที่มีสติหรือรู้ตัวตัวเองอยู่ แล้วก็สุดท้ายแล้วเราก็จะเรา
เพราะเจี๊ยบว่ารู้อยู่แล้วเราไม่ตาย แต่จะแค่ต้องการจัดการอาการที่มันเกิดขึ้น
แล้ว คุณหมอเขาก็จะคุย แล้วเขาก็จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้ยาช่วยนู่นนี่นั่น นั่นแหละค่ะ อืมค่ะ

คือไอตัว panic อะมันดีขึ้นไปแล้ว แ

นึกออกไหมมีเหมือนมีโรคอะไรเยอะแยะมากมาย
อันนี้คือตามมาตั้งแต่ตอนนั้นมาเป็นพรวนเลยหรือว่ามันค่อยมาพร้อมกัน
ได้เจอคุณหมอแล้วก็ได้ค้นพบตัวเองหลายๆอย่างว่าเอ้ย
ฉันก็มีมีอาการนู้นอาการนี้อะไรเงี้ยที่มันต้องรักษาบางที
เรื่องของสมองเรื่องของจิตใจเนี่ยมันเป็นเรื่องที่บางทีเราเราไม่ได้
ก็ได้รักษาอาการหลาย ๆ อย่างที่มันป่วยอยู่ให้มันดีขึ้นอย่างเงี้ย
แล้วตอนนี้กับเครื่องบินเป็นยังไงบ้าง?
ก็มีความหลอนๆนิดนึง

หลอนมันคือพอมันเป็นแล้วมันหลอนแต่ว่าเราก็จะเตรียมพร้อมเตรียมตัวไป
ก็จะแบบไม่กินอะไรที่แน่นท้องเกินไป
ไม่กินอะไรที่มีกาเฟอีนหรือกระตุ้น ไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในเครื่องบิน อะไรเลยอืม
แล้วก็จะใส่ชุดที่สบายที่สุดในการขึ้นเลย คือแทบจะใส่ชุดนอนไปเลยอะ

แลกซ์ที่สุดแล้วก็เตรียมยาพกติดตัวไปตลอดเวลาถ้าเกิดมีอาการ
แล้วหลังจากที่เราเป็นอันนี้มาแล้วเนี่ย เราปรึกษาคุณหมอมาแล้วเนี่ย คนรอบข้างมีส่วนช่วยอะไรเราบ้างไหมคะ?
ช่วยมาก เพราะว่าอย่างน้องเดียแฟนเจี๊ยบนะคะ ที่ ที่อยู่ด้วยกันมาก็เขาเป็นคนแรก ๆ ที่อยู่ในเหตุการณ์ที่เจี๊ยบเป็นสติแตกเนี่ย ค่ะ
แล้วเขาอยู่ข้างๆเราเขาต้องแบบอยู่ดีมาเห็นแฟนตื่นมาร้องไห้ตอนตีสี่อย่างเงี้ยเขาก็แบบเธอเป็นอะไรอะไรเงี้ยเขาก็น่ารักมากเขาก็จะช่วย calm down เราแบบว่า ออกมาเดินกับเราข้างนอกตอนตีสี่นอกบ้านอะไรเงี้ย อ๋อ

เพราะว่าเราไม่สามารถอยู่ได้เราก็ตื่นขึ้นมาร้องไห้คนเดียวหรืออะไรเงี้ยแล้วเขาเข้าใจเขาก็น่ารักมากหรือว่าบางทีที่เราเป็นเนี้ยเขาก็จะถามว่า ตอนนี้เธอเห็นรอบๆตัวเห็นอะไรบ้างบอกมาห้าอย่างซิคือพยายาม

ดึงดูดอย่างอื่นอะ ตอนนี้เห็นอะไรบ้าง ตอนนี้ได้ยินเสียงอะไรบ้าง อะไรอย่างเงี้ย เขาก็น่ารัก แล้วก็คอยพาเราไปหาหมอ แล้วที่สำคัญคือเตือนให้เรากินยา
นั่นแปลว่าถ้าถ้าสมมติคนที่ดูอยู่มีมีอย่างอย่างพี่เงี้ยถ้าเจอคุณแม่มีอาการขึ้นมาเงี้ย ถ้าเราอยู่ข้างๆเขาคอยทำความเข้าใจเหมือนให้เขารู้สึกว่าเราเข้าใจโลกของเขานะ ใช่

อย่าตื่นตระหนกตอนเป็นอะไรเป็นอะไร อ้าวแย่

แต่ที่สำคัญอย่างอย่างของเจ๊ยบอะเจ๊ยบรู้ตัวจะเป็นหมอแต่ว่าอย่างของพี่มิ้นอย่างเงี้ย บางทีหรือว่าคุณผู้ชมทางบ้านอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องระวังว่ายิ่งผู้ป่วยที่เขาอายุเยอะหรือมีโรคประจำตัวอย่างเงี้ยเราจะต้องแน่ใจก่อนว่าเขาไม่ได้เป็นโรคที่มันทำให้รุนแรงหรือว่ามีภาวะฉุกเฉินที่เป็นโรคทางทางร่างกาย ค่ะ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

ไงอะไรเงี้ย มันก็ทำให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แต่ว่าที่ สำคัญอะจะเรียนรู้แล้วว่า สุดท้ายแล้วมันคือ อืม
อยู่กับการที่เราต้องดูแลตัวเองกลับมาใส่ใจกับ ร่างกาย กำลังจะถามว่าต้นเหตุมันมาจากการไม่ได้น
ทุกวันนี้เราได้แก้ปัญหาต้นเหตุไหมเปลี่ยนเปลี่ยนก็คือจะบอกเลยว่าตอนนี้จะก็ทำงานน้อยลงอย่าง
อย่างที่บอกตั้งแต่ตอนที่อาจจะเห็นเห็นสัมภาษณ์
ทั้งงานหมอแล้วก็งานงานทุกๆอย่างจะจะทำให้ให้มีเวลา
เพราะว่าสมัยก่อนเจ๊เป็นคนที่ไม่เคยมี routine ในชีวิตเลยนึกออกไหม
เจี๊ยบอยากออกกำลังตั้งแต่เจี๊ยบเริ่มเข้ามาเรียนหมอ
ตั้งแต่จนจบมาทำงานจนอายุแบบ
จะไม่เคยสามารถมี routine ในชีวิตได้แบบ
คำว่า routine ก็คือมีตารางที่ชัดเจนแน่นอน
สมมุติเจ๊ยบอยากจะออกกำลังกายนะ จันทร์พุธศุกร์
เวลา เก้าโมงเช้าหรือ สิบโมงเช้าเนี่ยจะทำไม่ได้
หรืออะถ้าเกิดสมมติบางคนอาจจะทำงานจันทร์ถึงศุกร์
เขาก็สามารถทำงานอ่าจัดเวลามาออกกำลังกายตอนเย็นได้หรืออะไร

ตารางเวลาเจี๊ยบอะเดี๋ยวเช้า เดี๋ยวบ่าย เดี๋ยวดึก

และการที่เราจะมาบอกว่าฉันขอเวลานี้เพื่อมาออกกำลังกาย
เพื่อนคนอื่นเขาจะต้องมาจัดตารางเวรแบบ

มันคือการแบบมันมันมันใช้ชีวิตลำบากไง
แต่ตอนเนี้ยเจก็เลือกที่จะถอยตัวเองออกมาใน step หนึ่ง
เพื่อให้ตัวเองสามารถที่จะเอ่อสามารถเลือกตารางเวลาได้ยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้น
ก็คืออาจจะแบบไม่ได้สวัสดิการไม่ได้นู่นนี่นั่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่เราก็ยังทำงานเป็นหมออยู่ในรูปแบบที่
เราไม่ได้หวังเรื่องผลตอบแทนอะไรเงี้ย
แล้วเราแค่อยากทำในในสิ่งที่เราอยากทำ
เพื่อให้เรายังคงความเป็นหมอที่เราอยากรักษาคนไข้อยู่
แต่ก็ทำให้เราสุขภาพจิตดีขึ้น ร่างกายเราดีขึ้น
เดี๋ยวก็กลายเป็นทำงานตอนเช้าอย่างเดียวแทน อย่างเงี้ย
จากที่สมัยก่อนจะต้องอยู่เดี๋ยวมาแล้ว
คืนนี้ดูทีวีกับพ่อแม่อยู่ว่าเดี๋ยวเที่ยงคืนนี้ต้องไปอยู่เวรแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็ไม่จะไม่เอาเวรดึกแล้ว
แล้วแล้วความในใจอยากถามก็คือมันจะหายได้ไหมคะโรคนี้?
โรคนี้หายได้นะคะเจี๊ยบว่า แต่อย่างที่บอกหายได้ก็กลับมาเป็นได้เช่นกัน
เพราะว่าอย่างเจี๊ยบเนี่ย ตอนนี้ก็ถือว่าหายแล้วนะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่จะไม่ดูแลตัวเองแล้วกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมอีก

อย่างหมอเจี๊ยบอะเลือกได้ เมื่อกี้เลือกจะถอยออกมาจากงานแล้ว
เพราะว่าถ้าทำงานเยอะโอ้โหไม่ได้หลับได้นอนแล้ว panic มา
เราก็เลือกสุขภาพแล้วเราถอยจากงาน
แต่ถ้ามีบางคนที่เลือกไม่ได้ สมมติเฮ้ยมีปัญหา
ทางการเงินต้องทำงานแบบนี้ หรืออยู่ในสถานการณ์ที่ที่บ้าน
อยู่ที่บ้านแล้วกดดันมากอยู่กับคนที่บ้านแล้วเครียดแล้วต้องกลับบ้านทุกวันน่ะ
ตัวกระตุ้นต่างๆที่ เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันยังอยู่

คือจะว่านะ สุดท้ายแล้วมันก็คือการที่เราต้องปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตแหละ
หรือการแก้ปัญหาอีกในรูปแบบใดๆก็ตาม
มันอาจจะไม่ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมแบบทุกอย่างอะไร
อย่างเช่นเหมือนเหมือนอย่างที่จะบอกว่าบางคนอาจจะต้องทำงานแบบนี้ใช่ไหม
งานที่เป็นตัวกระตุ้นของเขาที่ทำให้เขาเครียดเนี่ย
ถ้าเกิดเขาสามารถเปลี่ยนงานได้
นึกออกไหม อาจจะเปลี่ยนที่ทำงานใหม่ เปลี่ยนสายงาน เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย

นึกออกไหมสมมติอะคุณเป็นสมมติพูดว่าไงดีแบบ

หัวหน้าที่ประสาทแดกแบบ หัวหน้าโรคจิตใช้งานฉันเกินมนุษย์มนาอะไรอย่างเงี้ย อ่า
อาจจะได้เงินไม่เท่าเดิม แต่อาจจะน้อยกว่าสักแบบนิดเดียว
เราก็อาจจะต้องไปปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตเรื่องการประหยัดตรงนี้มากขึ้นหรือเปล่า หรืออืม
มันต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไร คือบางทีคนเราไม่สามารถได้ทุกอย่างแบบที่ฉันหวังไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก
แต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดคุณพบว่ามันเป็นปัญหา คุณก็ต้องแก้ไข
เพราะถ้าเกิดคุณยังปล่อยให้เป็นอย่างนี้ต่อไปอีกหน่อยคุณก็จะทำงานที่นั่นไม่ได้อยู่ดี
เพราะคุณก็ จะเป็น panic ในที่ทำงาน แล้วก็ไม่สามารถให้คุณใช้ชีวิตปกติอืม

ใช่เพราะจะว่าทุกครั้งที่ที่เราบอกว่าเราไม่มีทางเลือกเนี้ย
มันมักจะมีทางเลือกอยู่ แต่มันอาจจะเป็นทางที่คุณไม่กล้าพอหรือเปล่า

งานเนี้ยถ้าเกิดฉันทิ้งออกไปไปงานนี้ แล้วถ้าเกิดมันไม่ดีล่ะ
ถ้าหัวหน้าเป็นบ้าแบบเดิมเพื่อนไม่ดี เงินน้อยกว่าเดิมนู่นนี่นั่น
แต่ถ้าเกิดคุณยังไม่ลองไป คุณจะรู้ ไหม ก็ ไม่รู้
แต่ถ้ามันดีอยู่แล้วอะแล้วคุณโอเคกับมันอะไม่แนะนำให้เปลี่ยน
แต่ถ้ามันทำให้คุณเป็นบ้าขนาดนี้แล้วอะ
แสดงว่ามันมีปัญหาอะไรบางอย่างกับสิ่งที่ทำอยู่แล้วมันไม่ healthy อะ
คุณจะยอมเหรอ คุณ ก็ต้องหาทางเลือกอื่นสิ อ่า
แต่ว่ามันตอนที่มันหามันอาจจะยากแล้วเหมือนไม่มีหนทางอะ
แต่จะว่ามันต้องมีอะเพราะคุณยังเคยหางานอันนี้ได้เลย

ส่วนปัญหาครอบครัวที่เกิดขึ้น สมมติกลับไปเจอที่บ้านบรรยากาศเดิมๆ
อันดับแรกเลยก็คือต้องพูดคุยก่อน
ทำไมล่ะ ทำไมกลับบ้านไปแล้วเจอปัญหาแบบนั้น มันเกิดอะไรขึ้นที่บ้าน
คุณสามารถแก้ปัญหาอะไรกับตัวปัญหาที่บ้านนั่นได้ไหม
คือยังไงเหรอ กลับไปแล้วเจออะไร พ่อแม่ด่าเหรอ?
หรือว่าเจอไปแล้วสามีตบตี
หรือว่าเจออะไรล่ะที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากกลับบ้าน
หรืออะไร แล้วก็บางทีอะการที่เราพยายามจะแก้ไขคนเดียวมันอาจไม่ได้
ต้องขอความช่วยคนรอบข้างต้องให้คนที่บ้านรู้นะว่าฉันกำลังเป็นโรคเพราะ
พอเธออยู่อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมหรืออาจจะถ้าคุยกับคนนี้ไม่ได้อืมอืม
บางทีก็อาจจะปรึกษาคุณหมอ เขาอาจจะช่วยได้คุณหมอด้านจิตแพทย์อย่างเงี้ย
บางทีเขาให้ให้คำแนะนำที่บางทีเวลาเราเห็นปัญหาเคยเป็นไหมเวลาที่
เวลาใครมาปรึกษาเราอะอู้ แนะนำ เก่ง แนะนำ เก่งแนะนำเก่งจังเลย เราจะ บอกได้หมด
แต่พอเป็นตัวเองฉันคิดอะไรไม่ออกเลยรู้สึกว่าเนี่ยเหมือนจะแบบพูดเก่งอย่างนี้นะ
แนะนำคนอื่นไปทั่วแต่พอเจอเข้าจริงๆอะบางทีมันก็ยาก ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วจะว่ามันก็ไม่ยากเกินไปหรอก เพราะว่าสุดท้ายแล้วชีวิตมันก็ต้องดำเนินไป
มันก็ต้องหาทางที่มันทำให้เราปรับตัวได้ดีที่สุดอะ
อย่า อย่าปล่อย ให้ยอมแพ้ ถ้าเกิดเรายังยอมอยู่ในสภาพแย่ๆ มันก็คงไม่มีอะไรดีขึ้น อืม
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ หมอเจี๊ยบที่มาคุยกันวันนี้ก็คือได้ เรียกว่ารายละเอียดทั้งทั้งของฝั่งคนที่เป็นเองยินดีค่ะ
แล้วก็คำแนะนำต่างเกี่ยวกับคนที่เป็นโรคนี้เดี๋ยวก็จะเอาไปใช้กับคุณแม่ด้วย

ขอบคุณค่ะ สิ่งที่ได้จากหมอเจี๊ยบก็คือหมอเจี๊ยบเป็นคนที่ ยอมรับได้ไว
ตัดโรคอื่น ๆ ออกไปก่อน คือเหมือนกับให้แน่ใจก่อนนะว่า โรคร้ายแรง อื่นๆ ไม่ได้เป็นโรคที่อันตราย อืม ใช่ว่า ไม่เป็นโรคที่อันตราย
และอีกอันหนึ่งก็คือ เลือกสิ่งที่มันสำคัญกว่าในการใช้ชีวิต แล้วก็ต่อสู้กับปัญหานะคะ อืม
ไม่มีใครได้อะไรไปครบเสียทุกอย่าง เราก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็เหมาะสมที่สุดกับเรา ใช่ค่ะ
ก่อนจากฝากผลงานค่ะหมอเจี๊ยบมีอะไรให้ติดตามตอนนี้บ้างคะ
นะคะ ขอบคุณคุณ หมอเจี๊ยบอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราในซีซั่นนี้นะคะ ใช่ค่ะโอ้ขอบคุณมาก เลยค่ะพี่มิ้นขอบคุณค่ะ
แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะวันนี้มิ้นกับหมอเจี๊ยบไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ

ษาทุกเวลาด้วยหัวใจ